เหตุการณ์นี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
แน่วันนี้มาแปลกนุ่งขาวห่มขาวเข้ายานซะงั้น
เกิดอะไรขึ้นกับเขาล่ะครับเนี่ย

อมฤตชุบชีวาให้เธอต้องตาต้องใจ
นั่งสมาธิไม่ว่าแต่ภาษาวาจามันช่างชวนหลงเสน่ห์
นั่งแบบนี้ตั้งแต่เช้าจนจะเที่ยงแล้วนะ

พ่อเนี่ยตั้งใจจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่

ไม่สามารถมาขัดขวางการนั่งสมาธิและเปลี่ยนแปลงตนของพ่อได้แน่ๆ
เล่นนั่งสมาธิตั้งแต่เช้ายันเที่ยงพี่เขาเอาจริง
งั้นมีอะไรก็เรียกแม่นะ จ้ะ

ช่วงนี้ไปทำอะไรผิดมาหรือเปล่าเนี่ย
แค่เธอถามว่ามายัง เราก็จะตอบว่าพันเต
คำคมมันช่างบาดลึกเอาไปจีบสาวน่าจะเข้าทางกว่านะพี่
นั่งสมาธิก็เข้าใจได้ แต่คำคมธรรมะนี่มันดูทำแม่งทำแม่งนะ
พ่อ นี่นั่งสมาธิทั้งวันทั้งคืนเลยเหรอ ได้หลับได้นอนหรือยังเนี่ย
พ่อยังไม่ได้นอนเลยแม่ นั่งสมาธิแล้วเนี่ยมันจิตใจสงบดี

นี่อย่าบอกนะว่านั่งตั้งแต่เช้าเมื่อวานจนถึงเช้าอีกวันหุ้ยอะไรจะขนาดนั้น

อ้าวพี่พี่เป็นอะไรล่ะครับพี่ลุกไหวไหมนั่น เป็นอะไรอะ จะไม่ให้ เจ็บเข่าแม่
ปวดเข่าได้ยังไงล่ะ ก็นั่งสมาธิทั้งคืนขนาดเนี้ย
โอ้โหเห็นด้วยนั่งไม่ว่าแต่
ยซ่าข้ามวันข้ามคืน โอ้โหก็นั่งแล้วมันจิตใจสงบดีอะแม่ โอ ย ใจ้ เนี่ย สงบแต่ขาน่ะสะเทือน จะเอาบุญสักหน่อยก็ดูร่างกายตัวเองด้วยนะพี่เอา

จะนั่งสมาธิไม่ดูสังขารตัวเองเลย
ไปหาหมอดีกว่าไหมครับดูท่าน่าจะเข้าเสื่อมแล้วล่ะมั้งนั่น
วัยเก่าคนไหนเจออาการแบบนี้อย่าชะล่าใจไปใช่ไหมครับหมอแหลบครับ
โอ้ย เจ็บข้อเข่า อ้าย
พูดถึงโรคข้อเข่าเสื่อมนะครับ
เป็นโรคที่มาพร้อมกับวัยชรา
หรือโรคข้อเข่าเสื่อมเนี่ยเป็นโรคที่พบมากในผู้สูงอายุครับ
สาเหตุที่ทำให้ข้อเข่าเสื่อมนะครับอาจจะมีหลายกรณี
เช่น การมีน้ำหนักตัวที่มาก
ความเสื่อมสะสมจากการที่ใช้ข้อเข่าไม่ถูกต้อง
หรือเคยได้รับอุบัติเหตุบริเวณข้อ
หรือเคยเป็นโรคที่เกี่ยวกับไขข้อมาก่อนครับ
อาการของโรคข้อเข่าเสื่อมมักจะเริ่มมีอาการปวดเข่า

บางรายเนี่ยมีอาการปวดตลอดเวลา
มันขึ้นอยู่กับความรุนแรงของการเสื่อมของข้อเข่า
หรือข้อเข่าเนี่ยมีการผิดรูปเลยนะครับ
บางรายอาจจะมีข้อติดข้อฝืด
บางรายนะครับอาจจะมีข้อติดหรือฝืด
รวมไปถึงมีปัญหาในการนั่งเก้าอี้เตี้ย

สำหรับการรักษาโรคข้อเข่าเสื่อมสามารถรักษาได้สามวิธีครับ
คือหนึ่งการรักษาโดยไม่ใช้ยา
เช่น ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ข้อเข่าอย่างถูกวิธี
ก็จะช่วยให้อาการปวดทุเลาลงได้ครับ

เช่น ทานยาแก้ปวดพาราเซตามอล

หรือฉีดยาสเตียรอยด์เข้าข้อเข่าครับ

เพื่อตรวจสภาพและล้างภายในข้อ
ซึ่งเป็นการรักษาที่น่าจะได้ผลดี
ในกลุ่มที่มีแผลในผิวข้อเล็กน้อย
นอกจากนี้ยังมีการผ่าตัดปรับแนวข้อ
หรือการผ่าตัดเปลี่ยนผิวข้อเข่าเทียมอีกด้วยครับ
ซึ่งใครที่กำลังเผชิญอาการ
กับการปวดเข่าข้อแบบนี้นะครับ
ให้รีบไปปรึกษาแพทย์นะครับ
เพราะภายใต้สุขภาพของคุณ
อาจมีโรคร้ายซ่อนอยู่